รวมไปถึงเรื่องที่ถกเถียงกันเหลือ
เกินในเรื่องของไทม์ลงไทม์ไลน์นักร้องอะไรยังไง

คุณผู้ชมคะในที่สุดเราก็เจอตัวแล้วนะคะ
อย่างที่โลกโซเชียลนะคะแล้วก็โลกทีวีได้เห็นกันค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะดารานักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะ
นั่นก็คือน้องข้าวโอ๊ตนั่นเองนะคะ
ซึ่งน้องข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นนักร้องนำนะคะ
โดยในช่วงเย็นนะคะต้นสังกัดก็ได้มีการชี้แจงนะคะ
ว่าเป็นน้องข้าวโอ๊ตจริงค่ะคนตรงกลางนะคะคุณผู้ชม
จริงนะคะเรื่องไทม์ไลน์น้องชี้แจงเอง
กับพี่มดดำในรายการแฉไปแล้วนะคะทีนี้
การให้สัมภาษณ์บางส่วนคุณผู้ชมถ้าใครได้ดู
ยังไง มันจะงงอยู่นะคะมีบางส่วนที่ยังสับสนอยู่นะคะ
ซึ่งล่าสุดสายวันนี้นะคะน้องข้าวโอ๊ตก็ได้ตื่นขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
พร้อมกับการโพสต์ชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งอย่างละเอียดนะคะ
ร่ายยาวมาเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะคะ
ไล่เรียงกันไปค่ะ แปด มกราคม สองพัน
น้องบอกว่าไปเตอร์ไพรส์วันเกิดอย่างที่ในรูปเห็นแหละ
ไอ้ที่ยกเค้กไปหาดีเจมะตูมที่คอนโดย่านลาดพร้าวนั่นเองนะคะ
ส่วนวันที่เก้ามกราคมค่ะไปหาเพื่อนที่โรงแรมบรรยันทรี
แต่เขายืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้เข้าไปร่วมในงานเลี้ยงวันเกิดดีเจมะตูม
ก็คือไม่ได้ไปนั่งทานคงทานข้าวสังสรรค
แต่ถามว่าไปโรงแรมนี้ไหมไปจริงไปหาเพื่อนแค่นั้น
เพื่อนที่ชื่อปีโป้คนที่มาจากเชียงใหม่อันนี้เปิดเผยได้เพราะเขาบอกชื่อได้เลย
ส่วนวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดมกราคมเขาบอกไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่ที่พักยาวเลย
แล้วช่วงวันที่สิบสองมกราคมคุณผู้ชมอันนี้กาดอกจันทร์เอาไว้เลย
ช่วงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเนี่ยน้องข้าวโอ๊ตเข้าไปรับงาน
ไปถ่ายงานในกองถ่ายมิวสิกวีดีโอแรงพุงชื่อเพลงของน้องเปากิ่งการ
ก็มีการเข้าร่วมฉากกับน้องเปล่าเขาบอกมาว่าไม่เกินสามสิบนาทีนะ
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับจากที่พัก
และคืนนี้แหละเขาเริ่มมีอาการไข้ช่วงดึกค่ะคุณผู้ชม
พอวันที่สิบสามมกราคมน้องบอกอยู่ที่พักตลอดทั้งวันเลย
เริ่มมีอาการไข้ขึ้นหายใจไม่สะดวกรับรสอาหารไม่ค่อยเหมือนเดิม
ณตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาก็แอบสงสัยตัวเอง
คือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นโควิดหรือเปล่าคิดว่าเขาเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า

ส่วนวันที่สิบสี่ไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมค่ะ
อาการของน้องน้องบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นตามลำดับ
ไข้ก็ไม่มีแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะอาการอื่นเนี่ย
โอ้โหก็กลับมาเป็นปกติน้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย
ข้อมูลเนี่ยน้องไม่ได้ปกปิดแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ
วันที่ยี่สิบค่ะทราบข่าวดีเจมะตูมว่าติดโควิด
น้องก็เลยไปรับการตรวจเพราะว่าตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า
ไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนน้องเนี่ยร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูม
ไปตรวจเสร็จก็กลับที่พักนั่นเองค่ะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะผลการตรวจของโรงพยาบาลออกแล้ว
ก็แจ้งมาว่าให้เข้าไปตรวจเลือดเพิ่มเติม
บอกว่าน้องเนี่ยกำลังเป็นหรือว่ากำลังหายอันนี้ยังไม่แน่ใจ
แล้วก็เข้ารับการกักตัววันที่ในสามทุ่มในวันที่
ส่วนน้องโอ๊ตก็เล่าต่ออีกนะคะว่าหลังจากที่น้องเนี่ยเข้ารับการกักตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
ก็มีการตรวจเลือดตั้งแต่ไปถึงเลย
แล้วก็ตรวจทุกสองวันคุณหมอก็มาแจ้งตลอดค่ะว่าน้องเนี่ยอาจกำลังเป็น
คือยังไม่แน่ใจว่ากำลังเป็นหรือไอ้ที่อาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันกำลังจะหาย
น้องบอกทุกครั้งที่คุณหมอเข้ามาตรวจก็พูดแบบนี้ทุกครั้งเลย
แล้วคุณหมอก็บอกด้วยว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยจะได้รู้กันว่าเชื้อที่พบอยู่ในตัวน้องเนี่ย
กำลังเป็นหรือหายกันแน่
บอกหมดเลยแจ้งไทม์ไลน์ให้หน่วยงานต่างที่โทรมาสอบถามทั้งหมด
แต่น้องบอกงงค่ะพอช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสอง
ก็แจ้งทุกอย่างเลยกับหน่วยงานที่โทรมา
พอถึงวันที่มันมีข่าวออกมาเนี่ยค่อยตกใจ
เพราะว่าหลายคนตามล่าเอาพูดกันตรงภาษาโซเชียล
ตามล่าแม่มดว่าทำไมไทม์ไลน์ที่ช่วงที่หายไปเนี่ยน้องไปไหน
ถ้าเปรียบเทียบให้ดูอันนี้คือที่โชว์หน้าจอเป็นอันเก่า
อันเก่าเขียนว่า สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคมผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล
แต่ว่าพอเกิดข่าวขึ้นนะคะทางกรุงเทพก็ส่งอันใหม่มา
อย่างที่เชอรี่เล่าไปก็จะมีข้อมูลตรงวันที่สิบสี่
ถึงวันที่ยี่สิบนะคะอย่างที่บอกไป ซึ่งน้องยืนยันว่า

น้องแจ้งทางกอทมไปหมดแล้ว
แต่พอออกมาปุ๊บข้อมูลบางส่วนบอกว่าปกปิด
คนก็เลยไปตามล่าน้องน้องบอกว่าน้องไม่มีเจตนา
ใจคาดเคลื่อนผิดไป คือก็โทรถามทางกทมนะคะแล้วทางกทมบอกว่าเดี๋ยวขอสรุปรวบรวมก่อนแล้วก็ล่าสุดเลยเขา
บอกว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดทางเจ้าหน้าที่ที่โทรไป
ด่าเยอะเหมือนกันเนาะจากน้องโอ๊ตแล้วเปล่ากิ่งการเป็นไงพี่ขวัญ
เออคุณจะบอกว่าเมื่อกี้เช็คดูไทม์ไลน์
จะมาเล่าให้ฟังว่าลูกทุ่งดาวรุ่งคนนี้นะ
คือเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้หลายคนก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
ว่าน้องโอ๊ตเนี่ยเขาติดเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับโควิดนะคะ
น้องเปล่าเนี่ยก็ตกใจโอ้ตายแล้วฉันเพิ่งทำงานกับเขามา
ทางเราเนี่ยก็เลยสอบถามไปแล้วนะคะว่าน้องเปล่าเนี่ย
ยอมรับว่าทราบเรื่องเมื่อคืนนี้เองพร้อมกับทุกคนนั่นแหละพี่
ก็เลยพุ่งตรงไปที่โรงพยาบาลเลยเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวนะเพิ่งร่วมงานกันในวันที่ สิบสอง มกราคม
เปล่ายืนยันเลยนะว่าผลออกมาแล้วตัวเธอไม่ติดโควิด สิบเก้า นะคะ
แล้วน้องเนี่ยก็มีคลิปมายืนยันด้วยนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับชาวบันเทิงไทยรัฐค่ะเดี๋ยวไปฟังกันนะ
ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ผลปรากฏว่า คุณหมอบอกว่าไม่พบเชื้อใด ๆนะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส เพิ่งเข้ามาบอกว่า ไม่พบเชื้อเหมือนกัน
ก็จะไปกลับไปปฏิบัติตามหมอทุกอย่างทุกขั้นตอน ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วง

เพราะว่าอะไรอันนี้น้องเปล่าให้สัมภาษณ์เป็นที่แรกเลยนะ
ส่งคลิปมาให้เลยโทรไปถาม
คือน้องยังไม่ตื่นคุณผู้ชมคือน้องเมื่อวานก็ทำงานทั้งวันนะคะ
แต่ว่าสี่โมงเย็นวันนี้นางจะแต่งหน้าสวยแล้วก็ไลฟ์สดชี้แจงอีกครั้ง

รอวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
จะได้ทราบผลว่าตกลงแล้วน้องโอ๊ตมีเชื้ออยู่หรือเปล่า

เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

แล้วก็ไม่ได้ติดเชื้อโควิดด้วยเพราะทุกคนไปตรวจออกมาเป็นลบหมดเลย

ใช่นะคะก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ